มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นที่บ้านกรวดนะคะ
จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะมีกลุ่มมีทั้งเยาวชนและวัยรุ่นรวมทั้งหมดเจ็ดคน
ลวงเด็กหญิงอายุ สิบสาม ปี ไปรุมข่มขืนในห้องน้ำของโรงเรียนนะคะครับ
ล่าสุดจับกลุ่มตัวผู้ที่ก่อเหตุกลุ่มที่ก่อเหตุเจ็ดคนได้แล้ว
แต่ว่าคือแม่ของผู้เสียหายเนี่ยยืนยันว่า ต่อให้เขาจะรับสารภาพอย่างไร
ต่อให้เขาเป็นเยาวชนอย่างไรก็ตามไม่มีสงสารแน่นอนเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ
ตำรวจภูทรบ้านกรวดจังหวัดบุรีรำตามจับกลุ่มเยาวชนและวัยรุ่นชายเจ็ดคน
อายุมีตั้งแต่ สิบสี่ ปีจนถึง ยี่สิบสอง ปีนะคะ
มีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอประโคนชัยและบ้านกรวด
หลังจากที่ผู้ปกครองของเด็กหญิงอายุ สิบสาม ปีมาแจ้งความกับตำรวจค่ะ
บอกว่าเจ็ดคนนี้ร่วมกันล่อลวงลูกสาวไปรุมโทรมในห้องน้ำของโรงเรียน
เหตุการณ์เกิดขึ้นดึกเลยห้าทุ่มยี่สิบแปดธันวาคมที่ผ่านมา
จากการสอบปากคำผู้ต้องหานะคะที่อายุเกิน สิบแปด ปีเบื้องต้น
เขารับสารภาพบอกว่าร่วมกันข่มขืนเด็กหญิงรายนี้จริงแต่อ้างว่า
เป็นการยินยอมจากเด็กหญิงผู้เสียหายโดยไม่ได้มีการบังคับ

ขณะที่ผู้ต้องหาบางคนปฏิเสธและอ้างว่าไม่ได้ร่วมข่มขืน
แต่ว่าอยู่ในใกล้กับเหตุการณ์เท่านั้นเองนะคะ
ภรรยาหนึ่งในผู้ต้องหาหนึ่งในเจ็ดคนบอกว่า
เด็กหญิงผู้เสียหายให้ข้อมูลกับตำรวจนะคะ
บอกว่าเด็กหญิงอายุสิบสามปีซึ่งเป็นผู้เสียหายตอนนี้
เป็นแฟนกับหนึ่งในกลุ่มก็คือหนึ่งในเจ็ดคน
เป็นผู้ชายอายุสิบหกปี
ในวันเกิดเหตุเด็กหญิงส่งข้อความผ่านไลน์ไปหาแฟนตัวเอง

โดยบอกว่าให้ขับรถจักรยานยนต์มารับหน่อย

ภรรยาของหนึ่งในผู้ต้องหาก็เลยเชื่อว่า
นี่ไม่ใช่การล่อลวงตามที่กล่าวอ้างนะคะ
พร้อมกับบอกว่าสามีตัวเองยืนยันว่าไม่ได้ร่วมรุมโทรมฝ่ายหญิงแต่อย่างใด

เพราะว่าตอนนั้นขี่รถจักรยานยนต์ไปเที่ยวเล่นกับเพื่อน
เธอก็เลยอยากขอความเป็นธรรมให้กับสามีนะคะ
ฟังเสียงภรรยาหนึ่งในผู้เสียหายค่ะขออภัยค่ะ

เพราะว่าเขาก็มีลูกน้อย
แล้วครอบครัวเขาคือเขาทำงานคนเดียว
ก็นี่ก็เป็นห่วงลูก
เพราะว่าเขาก็ไม่เคยไปไหน

มันก็สมยอมอะมันก็ ขอความเป็นธรรมหน่อยค่ะ

เบื้องต้นตอนนี้ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหา

มีลักษณะเป็นการโทรมหญิงหนึ่ง
ซึ่งผู้ต้องหาเจ็ดคนเป็นเยาวชนสี่คน
นำตัวส่งสารเด็กและเยาวชนจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
ส่วนผู้ต้องหาสามคนที่อายุเกินสิบแปดปี
ตอนนี้ถูกควบคุมตัวอยู่แล้วอยู่ที่โรงพัก
ก่อนจะฝากขังที่ศาลนางรองต่อไป

ให้แพทย์โรงพยาบาลบ้านกรวดตรวจสอบร่องรอย

และจะต้องรอสอบปากคำต่อหน้าทีมสหวิชาชีพ

แต่ว่าจากการสอบปากคำแม่ของเด็กยืนยันว่า
ลูกถูกรุมโทรมจริงๆ

จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ ครับ

เราไม่อยากอ่านข่าวลักษณะนี้เลย

แล้วช่วงปีใหม่เราอยากให้คุณพ่อคุณแม่ระวังมากกว่านี้
เพราะว่าบางทีลูกออกไปเที่ยวกันกับเพื่อน

เพราะไม่อยากให้มันมีเหตุการณ์แบบนี้ในช่วงปีใหม่อีก